และจะพาไปดูเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียล
ถ้าเกิดเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหชื่นชมเลยล่ะค่ะ
ดูภาพนี้ก่อนนะคุณผู้ชมต้องชื่นชมแล้วก็ส่งกำลังใจ

คือภาพนี้กลายเป็นไวรัลที่ในโลกโซเชียลเนี่ยแชร์กันถล่มทลายเลยเมื่อวันก่อน
เดี๋ยวดิฉันก็เห็นมามีผู้ใช้เฟซบุ๊คส่วนตัวท่านหนึ่ง
ที่ชื่อว่าคุณปอทิพย์เพชรโพรีเธอโพสต์ภาพเหตุการณ์นะคะ
ขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินทางไปแถวเดอร์มอร์ท่าพระ ตัดถนนราชพฤกษ์ค่ะ
แล้วระหว่างทางเจอกับหนุ่มคนนี้หนุ่มคนนี้เนี่ยเปิดร้านอะไร
คุณว่าร้านอะไร ใช่ ร้านกาแฟ แต่สไตล์เขามันดูไม่เหมือนร้านกาแฟอื่นๆนะ
เป็นรถบรรทุกเป็นรถเล็กแต่อันนี้เปิดร้านขายกาแฟบนรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วอุปกรณ์นี้ครบครันนะคะคุณและมีการระบุข้อความในโพสต์ด้วยบอกว่า
ทำในสิ่งที่ชอบอยากช่วยซื้อแต่ไม่ทันรถติดไฟแดงแยกเดอะมอลล์ท่าพระตัดถนนราชพฤกษ์
แล้วเหลือไปเห็นพอดีนายแน่มากขอให้ขายดีนะน้อง
แฮชแท็กฟังป้าหน่อยแฮชแท็กอีกอันก็คือชีวิตเลือกได้ จริง
หลังจากที่มีคนเห็นภาพนี้ค่ะถูกโพสต์ลงไปโหชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจและหัวใจของหนุ่มคนนี้นะ
หลายคนบอกว่าจะเป็นกำลังใจให้นะคะเห็นแล้วรู้สึกมีความสุข
คือจากสิ่งเล็กที่เกิดขึ้นที่เรามองเห็นเนี่ย
มันทำให้คนที่มองไปตรงนั้นมีความสุขได้เหมือนกัน

ทีมงานตลอดข่าวของเราติดต่อไปยังพ่อหนุ่มมาดเซอร์ผมยาวที่อยู่ในภาพคนนี้เลยค่ะ
แล้วก็ทราบชื่อนะคะว่านุ่มขายกาแฟบาริสต้าคนนี้ชื่อว่าคุณอัครเดชสารอินหรือคุณแดน
มันจะเป็นกาแฟแบบดริปอะแล้วก็มีการบดเมล็ดกาแฟสดกันเลย
คุณแดนเล่าให้ฟังว่าเพิ่งเริ่มขายกาแฟได้เพียงแค่สองสัปดาห์เองค่ะคุณ
ซึ่งขายทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงช่วงเช้านะคะเจ็ดโมงครึ่งถึงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ถ้าเกิดใครเคยไปแถวนั้นคุณไปช่วงนี้คุณอาจจะเจอนะตอนเช้า
รถติดอยู่คุณต้องหันไปดูหรือไปสั่งซื้อกันได้นะ
คุณแดนเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของการที่เขามาขายกาแฟแบบนี้ก็คือ
เขาอยากเปิดร้านกาแฟไงคะคุณมันเป็นความฝันของใครหลายคน
แต่ทุนมันเยอะใช่ไหมการทำร้านกาแฟ
เขาก็เลยเริ่มจากที่อะไรที่เขามีอยู่ก่อนค่อยสร้างค่ะ
ค่อยขยับไปทีละนิดทีละนิดเหมือนเราหัดเดินคลานก่อน
ค่อยหัดเดินทีละนิดเรียนรู้ไปเรื่อยแล้วกาแฟนะคะ
ก็ต้องคั่วเองกับมือนี่คั่วกาแฟเอง
ตอนนี้นะคะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยตามมาจากโพสต์ที่แชร์กันคุณผู้ชมดูวิธีการคั่วกาแฟ
มันอาจจะไม่ได้เป็นโรงคั่วหรือเครื่องคั่วกาแฟที่มันหรูหรา
แต่มันมาจากหัวใจไงถูกไหมแล้วราคาขายเขาก็ถูกด้วย
ถ้าเป็นเมนูร้อนเนี่ยสามสิบบาทส่วนเมนูเย็นก็สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ทีมงานตลอดข่าวของเราเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้คุณแดนด้วยที่ได้ทำตามความฝันของตัวเอง
หรือใครที่มีความฝันเราอยากให้ดูคุณแดนเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจนะว่าชีวิตเราเนี่ยมันต้องเริ่มลงมือทำนะคะ

เปิดเพลงเลยเพลงอะไรดีคะแค่ฝันให้ไกลเราไปให้ถึงที่จุดหมาย
แม่มันช่างเรา

ไม่ค่ะง่วง